มันเกิดขึ้นได้ยังไง ชายชาวต่างชาติกับผู้หญิงไทย
ตัดสินใจแล้วเดี๋ยวเย็นเร็วนี้จะแต่งงานกัน
ตอนเย็นออกไปกินข้าวกันสังสรรค์กันกลับมาที่คอนโดมิเนียม
ไม่ถึงห้านาที ผู้หญิงตกตึกลงมาตายครับ
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดูดีๆนะ กล้องวงจรปิดเนี้ย
ดูตรงมอเตอร์ไซค์เอาไว้นะนี่ครับ นี่ฮะ โอ้โห อืม
พลัดตกเหรอ หรืออะไรอะ นางสาวนิชานันเบลอายุสี่สิบสี่
เป็นชาวโคราชครับตกคอนโดมิเนียมจากชั้นที่หก
ร่างกระแทกกับรถจักรยายนที่จอดอยู่นะฮะ กระดูกหักหลายส่วนเลือดออก
พลักพลักพลักพลักเลย กล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาทีที่เกิดเหตุเอาไว้ได้ครับ
ในที่เกิดเหตุมีแฟนชาวต่างชาตินะครับอายุเจ็ดสิบแปดปีสัญชาตินิวซีแลนด์
เสียใจนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพแฟนสาวฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่
คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งริมถนนพัทยาใต้บางละมุงชนบุรีคุณผู้ชม
เพื่อนของผู้ตายเล่าบอกว่าผู้ตายกับแฟนชาวต่างชาติ
คบหากันได้สี่ห้าเดือนรักใคร่กันดีได้แต่งงานเร็วๆนี้เนี่ย
ฝ่ายชายเนี่ยเพิ่งจะไปจองรถยนต์ไว้ให้จะซื้อคอนโดมิเนียมให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน
ก่อนเกิดเหตุพาทั้งคู่ไปนั่งดื่มกันที่บาร์ใกล้กับคอนโดมิเนียมนี่แหละ
จูงมือกันเดินกลับห้องพักคุณผู้ชมขึ้นไปไม่ถึงห้านาที
เสียงตับที่พื้นดังลั่นเลย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่เกิดเหตุนะครับพบว่าผู้ตายนะ
บริเวณที่ตกลงมาเนี่ยก็อยู่ในสภาพเดิม
มีรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ล้มคว่ำอยู่หนึ่งคันแล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่พื้น
เราไปคุยกับพนักงานกับรอปภของคอนโดมิเนียมแห่งนี้

ล่าเริงนิสัยดีอัธยาศัยดีชอบช่วยเหลือลูกบ้าน
อยู่ที่นี่มานานกว่าแปดปีแล้ว
เคยมีสามีเป็นชาวต่างชาติแล้วเลิกกันไป
นี่แหละจนมาคบกับคนปัจจุบันนี้
ส่วนสาเหตุยอมรับว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
นะครับเพราะผู้ตายก็เป็นคนสนุกสนาน
ไม่คิดหรอกเรื่องฆ่าตัวตายเนี่ยเขาไม่คิด

ผู้ตายอยู่ในสภาพเปลือยท่อนบน
นุ่งกางเกงในฮะนุ่งแต่กางเกงใน

ภาพจากกล้องวงจรปิดยังพบว่าผู้ตาย
ตกลงมาในลักษณะหงายหลังครับ

คือพี่คนนี้เขาเป็นคนแฟนที่อัธยาศัยดี

แกไม่เคยมีปัญหาใครนะก็คุยสนุกสนาน

ถ้าเกิด เป็นฆ่าตัวตายเองนี่เป็นไปไม่ได้
ด้วยเขาพี่แก มีดื่มด้วย
ก็ว่าพี่แกก็สังสรรค์ที่บาร์อย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าแกก็อันนี้กับแฟน

เขาก็กำลังจะไปได้ดีค่ะ
บอกว่าจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะพบว่า
ห้องด้านล่างชั้นห้ามีกระถางต้นไม้แตก
แล้วก็กระโปรงชุดนอนของผู้ตายเนี่ย

แล้วก็สอบสวนแฟนของผู้ตายให้การบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุไปนั่งดื่มกันที่บาร์ใช่ไหมนะครับ

กลุ่มเพื่อนผู้ตายโทรศัพท์มาชวนให้ไปเที่ยวคราวเกะต่อ

แล้วผู้ตายไปนั่งริมระเบียงห้องพัก
ประชดว่าถ้าไม่ไปเดี๋ยวจะกระโดดตึกตาย

พลัดตกลงมาลากไปกระแทกกระถางต้นไม้ที่ชั้น
แล้วเกี่ยวชุดนอนที่ว่าทำไมเธอไม่ได้สวมท่อนบน
คือชุดไปเกี่ยวที่ชั้นห้า
แล้วก็ตกลงมาในสภาพสวมกางเกงในตัวเดียวไงครับ

เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์กันครับ